มีอุทาหรณ์ที่ต้องระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเด็กเล็กค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำ หลานวัยขวบเดียวนะคะ
อยู่กับคุณยายแล้วด้วยความไร้เดียงสาของเด็กไปหยิบเอาเหมือนกับยาเบื่อหนู
ที่มันตกอยู่กับพื้นนะคะ แล้วเอาเข้าปากเลย ครับ
แล้วอมเอาไว้โชคดีที่เห็นทันแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลเด็กอาการปลอดภัยนะคะ
คุณยายอุ้มน้องโบ๊ทค่ะหลานชายวัยหนึ่งขวบไปโรงพยาบาล
ก็มีรถของหน่วยกู้ชีพอบตร่อนทองอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
รับตัวไปส่งน้องโบ๊ทเก็บยาเบื่อหนูที่พื้นมาอมใส่ปาก
แต่ว่าน้าสาวเห็นเข้าค่ะนางสาวสรรญาอายุ
สิบแปด เธอบอกว่าเห็นน้องโบ๊ทเล่นอยู่คนเดียวหน้าบ้านครับ
แล้วเห็นปากเป็นสีฟ้าเลยเอกใจว่าเอ๊ะกินอะไรเข้าไป
เห็นว่าเอ๊ะมันไม่ใช่แล้วมันน่าจะแปลกน่าจะเป็นของมีพิษ
ก็เลยเรียกให้ยายมาดูนะคะ
ก็เลยสงสัยว่าน่าจะเป็นยาเบื่อหนูที่มันตกอยู่อะค่ะ
แล้วเด็กหยิบมาเล่นนะคะน้องโบ๊ทเห็นก็แบบเนี่ยเนี่ยเอาเข้าปาก
รู้ว่าแต่เขากินขนม
เขารู้ไหมว่าน้องไปเอา เม็ดยาเบื่อหนูมาเอาเอามาจากไหน

มันร่วงอยู่เห็นมันร่วงอยู่ตรงนั้น
แล้วน้องผู้หญิงคนนั้นมันเตะเล่นมันไม่รู้ยาอะไร

มันเตะเล่นท่านที่เล่นกันเมื่อเช้านี้หนูเห็น
แล้วใครเป็นคนเจอรู้รู้ว่าน้องว่าเด็กกิน

ฟ้า แม่ว่ายายให้ไอ้โบ๊ทอมอะไรนะ
เลยอ้าปากจกออกมาเป็นยาเบื่อหนู

ก็วันนี้ทางคุณหมออนุญาตให้น้องโบ๊ทกลับบ้านได้แล้วนะฮะ

คือหมอบอกว่าถ้ามีความผิดปกติอย่างเช่นซึมอาเจียนอะไรอีก
ก็ให้รีบกลับมาอีกครั้งหนึ่งให้มาพักฟื้นที่บ้านได้แล้ว
ทางผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเท่าที่สังเกตเนี่ย
บ้านที่น้องโบ๊ทอยู่เนี่ยจะอับทึบหน่อย
หนูน่าจะเยอะ ก็คงจะมีการวางยาเบื่อหนูกันไว้
พ่อแม่น้องโบ๊ทเนี่ยไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด

ตอนนี้ก็เลยฝากเตือนทางผู้ปกครองไปแล้ว

ยาฆ่าแมลงอะไรที่มันแบบโอ้โห

คือเด็กวัยเท่านี้ก็คว้าหมดแล้วฮะ ใช่ค่ะ
ขวาหมับได้ก็เข้าปากทีนี้ก็ยุ่งเลยนะฮะ ใช่